ผัวเมียทะเลาะกันมันก็ต้องมีง้อมีงอน
ลิ้นกับฟันโกรธกันแต่เนี่ยโอ้โหหนักเลยครับ
ผัวงอนเมียทำไงเมียหนีออกจากบ้านไป
จุดไฟเผาบ้านเลยอะ โอ้โถทำอย่างนี้ได้ยังไง เนี่ยครับ เอ้าเมียจะได้ไม่ต้องกลับ
ไฟลุกไหม้แบบนี้ฮะ เป็นเหตุที่เกิดที่บ้านสองชั้น
นครึ่งไม้เลขที่หนึ่งศูนย์แปดหมู่แปดตำบลสะตะเคียนอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับเพลิงเนี่ยโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลานานกว่าชั่วโมงครับ
หลังอื่นที่อยู่ใกล้เคียง แต่ไอ้บ้านต้นเพลิงเนี่ย
ไหม้แบบวอดวาย

จากการสอบถามนางอารีโยงกระโทก
อายุห้าสิบเก้าปีเจ้าของบ้าน

เป็นผู้ก่อเหตุวางเพลิง

เมาแล้วชอบชวนทะเลาะทะเลาะ
แล้วยังไงทำร้ายร่างกายด้วย
ทำลายข้าวของเป็นประจำ

จะเผาบ้านประชดด้วยความโมโห
หนีไปเลยไปนอนกับแม่ไปอยู่บ้านแม่รู้สึกปลอดภัยกว่าปลอดภัยกว่านะครับจนช่วงประมาณสักตีสาม เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นจากชั้นสองของบ้านและลุกลามอย่างรวดเร็ว
ขณะเดียวกันก็พบว่าสามีขับขี่รถหลบหนีออกไป
ทีนี้เธอมั่นใจเลยฝีมือสามีเธอแน่ไปลองฟังเสียงดูครับ
ไฟลุกจากข้างบน จากข้างบน
ตัวเขาก็หนี จ้ะ ไงความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึกเสียใจเองเนาะ

เขาเป็นคนมีพฤติกรรมรุนแรงอย่างนี้มาก่อน เป็นประจำเลย
ถ้าเครียดมาเราติดข่วงอะไรหมดสิ่งทุกอย่างตีกันด้วย
เชื่อเลยว่าเป็นคนใช้การวางเพลิงเนี่ย จ้ะ
เครียดมาแล้วก็ไปดื่มเหล้าดื่มเหล้านิสัยก็เปลี่ยน
ไปทะเลาะกับเมียก็ เออแล้วเนี่ย จุดไฟเผาเลย
ไปทำร้ายร่างกายไม่พอเผาบ้านนะครับ
ตำรวจออกติดตามแล้วนะครับและสามารถควบคุมตัวสามีของนางอารีได้
ในขณะที่กำลังขับขี่รถหลบหนีก็นำตัวไปสอบสวนที่สพเสริงสาง
เบื้องต้นตัวสามีเนี่ยยังอยู่ในอาการเมาสุราอยู่เลยครับ
อยู่เลยเหรอ ส่างเลย เมาไม่ส่างแต่ฟ้าสางแล้วนะ
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำคือให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุวางเพลิง
ยังไงซะตำรวจไม่เชื่อนะครับแล้วจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
และจะแจ้งพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเพื่อ หาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไปครับ